ย้อนดูความรู้สึกของเพื่อนในวงการบันเทิง
ที่ได้เดินทางมาตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมานะคะ

เมื่อช่วงเช้าเราก็เจอกับคุณเป้ยด้วยนะคะ
คุณเป้ยเปิดใจว่าตั้งใจมาส่งคุณแตงโม
แล้วก็บอกคุณแตงโมด้วยว่าไม่ต้องห่วงเรื่องงาน

เพราะว่าหลังจากที่คุณแตงโมได้ถ่ายละครค้างอยู่ไว้
คุณเป้ยก็มารับบทนี้ต่อจากคุณแตงโมนั่นเอง
ตั้งใจจะสารต่องานของเพื่อน
เวลาทำงานก็ยังนึกถึงแตงโมตลอดค่ะ
ในเรื่องของคดีความก็รู้สึกว่ายังไม่เคลียร์

ถ้าได้รับคำตอบให้หายสงสัยก็จะโอเคขึ้นนะคะ
เรื่องข่าวต่างในเฟซบุ๊กต่าง
ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค
แล้วก็อะไรที่เป็นประโยชน์กับแตงโมนี่นะคะ
ก็อยากจะให้มันกระจ่างชัดได้เร็วมากขึ้นกว่านี้นั่นเองค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะนี่ก็คือเพื่อนสนิท
ที่ทำทุกอย่างเพื่อคุณแตงโมเหมือนกันนะคะ
นั่นก็คือรุ่นน้องคนสนิทคุณโมอามีนาพินิษฐ์นั่นเองค่ะ
โมเปิดใจกับนักข่าวนะคะก็บอกว่าเดินเข้าไปคุยกับแตงโม

ช่วงเช้าเนี่ยไม่ได้ไปหาก็บอกแตงโมว่าตอนนี้ตั้งใจมาส่งแล้ว
ในเรื่องของคดีแน่นอนค่ะส่วนตัวมองว่ากระจ่างมากขึ้นเยอะเลย
เรื่องโทรศัพท์ของแตงโมแล้วก็เพจข่าวต่างที่ออกมาตอนนี้
คุณโมอามีนาบอกว่าทราบแล้วนะว่าที่มาที่ไปเป็นไงมาจากไหน
และฝั่งคนทำเนี่ยก็ติดต่อมาหาคุณโมอามีนาแล้วด้วยนะคะ
ได้เห็นกับตาแล้วว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ
เพจที่มีคนตามล้านสี่เนี่ยก็คือคนที่คุณรู้ว่าใครทำ
คนทำด้วยนะคะบอกว่าบางอย่างที่คุณทำอยู่เนี่ยขอให้หยุดเดี๋ยวนี้
แล้วก็ไม่ขอตอบด้วยว่าคนทำอยู่ที่ไหน
ย้ำว่าคนทำบางอย่างที่ทำอะไรไม่ดีให้หยุด
แล้วก็ถ้าในแง่ที่ทำให้คุณแตงโมเสียหาย
เธอบอกว่าเธอจะไม่ยอมแน่นอนนะคะ
ค่ะ เดินเข้าไปคุยกับพี่อยู่ค่ะที่ที่ที่หน้าโรงพี่
แล้วก็ก็คุยกับเขาว่า

อย่างเรื่องโทรศัพท์โมก็ทราบแล้วค่ะว่า
ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
เราก็มีการบอกแล้วนะคะว่าบางอย่างขอให้หยุด
บางอย่างขอให้อย่าปล่อยได้ไหมหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ก็มีการพูดคุยกันค่ะแต่ก็

ตอบไม่ได้อะขอโทษค่ะหนูขอโทษ
ถามว่าถ้าจะปั่นเพื่อให้เรื่องไม่เงียบ
ก็เราก็ปล่อยให้เขาทำ
แต่ว่าถ้าเกิดเขาจะปั่นแล้วพี่เราเสียหาย
เราก็มีการขอไว้ว่าเราไม่อยากให้พี่เราเสียหาย
ถ้าเขาจะปล่อยออกมาเพื่อหาความจริง
ก็ขอให้มันเป็นหลักฐานจริงที่มาจากเครื่องพี่เราจริง
ตอนนี้มันเชื่อใจใครไม่ได้หรอกอันนี้หนูยอมรับ
แต่ว่าเราก็ทำเท่าที่เราทำได้อะค่ะ
จะมาคุยเรื่องละครด้วยค่ะว่าเออไม่ต้องเป็นห่วง ก็
ตอนนี้ก็ถ่ายไปค่อนข้างจะได้เยอะแล้วเหมือนกันก็
เวลาจะถ่ายแต่ละฉากก็นึกถึงกับเขานะว่าให้ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีอะค่ะ
ปรารถนาหวังไว้ว่าจะเกิดความเป็นธรรมกับโมบ้างเท่านั้นเองค่ะ
มันเป็นธรรมมันก็ควรจะโมก็ควรจะได้รับตรงนั้นนะคะแต่อะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์กับโมก็อยากให้หยุด
เห็นตรงกันคุณผู้ชม อะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์กับคุณแตงโม หรือว่าจะทำให้คุณแตงโมเสียหาย หยุดซะ หยุดพฤติกรรมนี้ในการปั่นหรือการทำอะไรไม่ดีวันนี้ส่งเธอเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ